มันอาจจะเป็นไอเดียที่ดีสำหรับพ่อค้าแม่ขายอยู่ก็ได้นะคะ
เพราะว่าเวลาการจะขายอะไรสักอย่างมันก็ต้องมีไอเดีย
มีความคิดสร้างสรรค์เพื่อดึงดูดลูกค้า
วันนี้รวบรวมมาให้ดูแล้วค่ะ
เร่เข้ามาจะเร่เข้ามา
เฮ้ยเรามีของขายให้ทุกคนได้เลือกซื้อกันจ้าแหม
ให้เรียกลูกค้าแบบเดิมเนี่ยมันก็ธรรมดา
ธรรมดาเกินไปไหมล่ะครับ

วันนี้ตลอดข่าวจะพาคุณผู้ชมไปว้าว
กับไอเดียเรียกลูกค้าของแม่ค้าสุดปังกัน
แต่ละไอเดียว้าวอย่างแน่นอน

จะว้าวขนาดไหนไปดูกันเลยจ้า
มาเริ่มกันที่แม่ค้าคนแรกกับป้าดาแม่ค้าขายหอย
ลูกคอเก้าชั้นที่จังหวัดนครปฐม

สั่นไปไหมไม่รู้แต่ว่า

หรือว่าเสียงลูกละนาดกันแน่ล่ะเจ๊
ทำไมมันถึงหลายจังขนาดนี้
ช่างเป็นวิธีการเรียกลูกค้าแบบใหม่
แบบสับจริงเลย
นี่ก็คือเทคนิคที่ป้าดาแม่ค้าขายหอย
อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมใช้ในการเรียกลูกค้านั่นเอง
โดยป้าดานั้นเป็นแม่ค้าเจ้าเก่าของตลาดแห่งนี้
ที่ใครผ่านไปผ่านมาต้องรู้จักเป็นอย่างดี
เพราะป้าดาใช้น้ำเสียงอันทรงพลัง
และลูกขออีกเก้าชั้นเรียกลูกค้า
ให้มาช่วยซื้อหอยที่ขายตั้งแต่ช่วงแรกแล้ว
เรียกได้ว่าหากใครไปตลาดนัดบางหลวง
แล้วไม่ได้ไปแวะซื้อหอยของป้าดา
ก็เหมือนมาไม่ถึงจังหวัดนครปฐมนะจ๊ะ
ใครผ่านไปแถวนั้นก็สามารถแวะอุดหนุน
หอยหอยหอยของป้าดาได้นะครับ
มาต่อกันที่แม่ค้าคนที่สองครูเน่ง
แม่ค้าตบโรตีสุดโหดที่จังหวัดตรัง
ง

ใจเย็นครับครูใจเย็นก่อนนะ
โอ้โหไม่ทราบว่าไปโกรธใครมา
แล้วเอามาลงกับโรตีหรือเปล่าเนี่ยเอ้ย
นี่ก็คือเทคนิคการเรียกลูกค้า
ของร้านโลตีตบครูเน่ง

หมู่หนึ่งตำบลย่านตาขาว

ชยาผลบุญหรือคุณเน่งนั่นเอง
โดยครูเน่งได้ใช้การเรียกลูกค้า
แบบนี้มานานแล้วล่ะครับ
นอกจากจะใช้การตบเรียกลูกค้าได้เป็นอย่างดีแล้ว
มันยังช่วยทำให้โรตีมีเนื้อสัมผัสที่นุ่มขึ้น
แถมยังเป็นการไล่น้ำมันส่วนเกินให้ออกไปจากโรตีด้วยครับ
ใครอยากไปชิมโรตีตบสุดโหดของคุณเน่ง

เพราะเขาขายเพียงสามชั่วโมงต่อวันเท่านั้น
โดยจะขายตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงสองทุ่มเท่านั้น
หากช้าหมดอดกินนะจ

หากใครมีแม่ค้าลีลาเด็ดและแพลวแบบนี้
ส่งมาให้เราดูได้ที่แฟนเพจตลอดข่าวนะจ๊ะ